ไปที่เขียงหมูที่นี่กันหน่อย อย่าคิดนะว่าเขียงมีอะไรคะ
หมูเขาไม่มีกล้องวงจรปิดอะ ลูกค้าคนหนึ่งตีเนียนไปสั่งหมูที่เขียงหมูที่จังหวัดตากแต่ดันไปหยิบถุงหมูบดเข้าไปแล้วไม่จ่ายเงิน นี่ คือท่านอาจจะลืมหรือเปล่า ไม่ได้กล่าวหาว่าเป็นเป็นมิจฉาชีพใดๆอาจจะลืมหรือเปล่าแต่หยิบไปแล้วปุ๊บวงกลมปุ๊บแล้วหยิบใส่ถุงไปแฟบแบบนเออ อ้าว เออ ๆๆี้เจ้าของร้านเอากล้องมาให้
จับภาพชัดเจนแบบนี้คุณพี่จ๋านะครับนี่คือกล้องวงจรปิดที่เจ้าของร้านชื่อว่า
ต้อยค้าไข่ครับตลาดเช้าวังหินเทศบาลเมืองตากบันทึกเอาไว้ได้
จริงคุณป้าแกก็ยืนอยู่ข้างนั่นแหละครับนะแต่คุณพี่เสื้อแดง
เลือกไปเลือกมาขอซื้อหมูหน่อยขณะที่แม่ค้ากำลังวุ่นวายกับการขายของอยู่
มีแม่ค้าอยู่ข้างในเสื้อเขียวคนหนึ่งและด้านนอกอีกคนนึงนะฮะ
ก็หยิบถุงหมูบดขนาดหนึ่งกิโลกรัมใส่ถุงหูฮิ้วที่เตรียมเอามา
เหมือนจะเปิดกระเป๋าเงินแต่ทำไมหายไปแล้วไม่ยอมจ่ายเงินนะครับ
แต่หยิบไปแล้วไม่พูดอะไรเลยอะนะฮะ
ตอนแรกก็ยืนอยู่จะทำยังไงต่อจะจ่ายเงินไหมหรืออย่างไร
กระทั่งมีการจ่ายเงินแต่จ่ายเงินส่วนที่ซื้อ
หลังจากนั้นนะฮะผู้หญิงเสื้อเหลืองก็เลยรีบบอกแม่ค้าขายหมูข้างในว่า
เมื่อกี้โดนโดนเขาเอาหมูหมดไปถุงนึงนะเขาจ่ายเงินหรือเปล่าแต่ไม่ทัน
เพราะว่าพี่แสดงเขาก็หายออกไปจากตลาดแล้วนะฮะ
เจ้าของร้านคุณปริญญาจานะฮะเขาก็เอาคลิปนี้มาเผยแพร่เอาไว้แล้วบอกว่า
คุณพี่แสอแดงจ๋าข้าวหมูอันนั้นเก้าสิบบาทกลับมาจ่ายฉันนะจ๊ะ
ถ้าเกิดว่าจ่ายจะไม่จะไม่ว่าอะไร แต่ล่าสุดแจ้งความไว้ก่อน จะไม่ดำเนินคดี
แจ้งความมาที่สพเมืองตากเป็นที่เรียบร้อยเพราะคุณป้าแกยังไม่กลับมา ค่ะ